คุณผู้ชมฮะคุณแม่ท่านหนึ่งกำลังจะพาลูกชายวัยห้าขวบเนี่ย
เข้ามาในห้องน้ำจะอาบน้ำอาบท่า
ปรากฏว่าโอ้โหในห้องน้ำมีงูจงอางตัวเบอร์เริ่มเลย ค่ะ
อยู่ในห้องน้ำชูคอขึ้นมาด้วย
ผู้เป็นแม่คว้าแขนคว้าแขนลูกชายวิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำได้ทันนะฮะ
นี่ฮะจงอางยักษ์ตัวนี้นะครับ
มันซุกอยู่ริมกำแพงหลังเครื่องซักผ้าในห้องน้ำ
ที่บ้านของนางบุญนิตเพชรรักอายุสี่สิบสี่ปี
บ้านเลขที่ สองหนึ่งเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลเขาทอง อำเภอเมืองกระบี่นะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่กระบี่พิทักษ์ประชา
ก็ใช้อุปกรณ์เข้าจับอยู่นานกว่าสิบนาที

ความยาวของงูตัวนี้คุณห้าเมตร

แต่ว่าแหมพอสีพอมาอยู่กับกำแพงปูนนี่

จับออกมาได้แล้วนะฮะห้าเมตรนะครับ

คือนางบุญนิตเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเช้า

จะเข้ามาอาบน้ำจะเตรียมไปโรงเรียน
ลูกชายเดินนำหน้ามาก่อนเลยอยากจะอาบน้ำเต็มที

พอเข้าห้องน้ำไปโอ้โหเห็นเลยงูจงอางเนี่ย
มันอยู่ในห้องน้ำแล้วมันก็ชูคอขึ้นมาเลยนะคุณนะ
ผู้เป็นแม่ก็ตกใจฮะตั้งสติได้รีบคว้าแขนของลูก
วิ่งออกมาจากห้องน้ำทันทีแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะครับ
โอ้โหไม่เคยเห็นงูอะไรใหญ่ขนาดนี้เลย
แม่บอกโอ้โหน่ากลัวมากคุณดูสิ
กู้ภัยจับหัวมันอ้าปากเนี่ยนะฮะโอ้โหตัวใหญ่หน้าตามันดุจริงนะฮะ
รีบคว้าแขนลูกออกมาได้นะฮะ
คุณเวลามันชูคอยกตัวเนี่ยบางทีสูงกว่าเด็กอีกด้วยซ้ำนะ

ขนลุกไหมล่ะ ตัวใหญ่ค่ะ